ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมที่อ่างทองนะคะ

กำลังนึกภาพอยู่ว่าเอ๊ะวิ่งราวรถกระบะยังไง

แล้วก็ขายต่อให้กับเพื่อนสนิทคนที่สอง
ปรากฏว่าเพื่อนไม่ยอมผ่อนต่อแล้วไม่ได้เปลี่ยนชื่อเจ้าของรถไง
ไฟนั้นก็จะมาดำเนินคดีกับเพื่อนคนแรกที่ขายต่อให้

ก็เลยต้องแจ้งความจับกันแบบนี้นะคะ
โดยตำรวจภูทรเมืองอ่างตำรวจภูทรเมืองอ่างทองค่ะ

ให้เจ้าหน้าที่ตามจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็สายตรวจ

ต่อมาตำรวจแล้วก็อาสาสมัครที่ตั้งด่านตรวจ
บริเวณถนนสายโพพระยาท่าเรือที่ตำบลบ้านอิด

ปิดล้อมรถเป้าหมายแล้วก็ขอตรวจค้น
คนขับเนี่ยคือนายคำนวณอินโสอายุหกสิบเอ็ดปี

เขาก็ให้การกับตำรวจว่าคันนี้เขาซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิม
ซึ่งเจ้าของเดิมนั่นแหละเป็นคนแจ้งให้ตำรวจสกัดจับ
เขาบอกเขาไม่ได้ขโมยรถนะเพียงแต่ว่า
ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเจ้าของรถเฉย

ขาดส่งค่างวดกับบริษัทไฟแนนซ์มานานเกือบหนึ่งปีแล้วเฉยๆนะ

ไฟแนนซ์ก็ไปตามจี้กับเจ้าของเก่าไง
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินผ่อนค่างวด

ตำรวจก็เชิญตัวไปสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานรถกระบะ
ที่สถานีตำรวจภูทรอ่างทองนะคะ
นางเพ็ญนภาสิทธิดานนท์วัยห้าสิบสองปีบอกว่า

สามีเช่าซื้อมาแต่ว่ายังผ่อนไม่หมด
ทีนี้ก็ขายต่อรถคันนี้ให้กับนายคำนวณซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน
โดยบอกว่าให้ไปใช้ก็ส่งค่างวดที่ค้างจ่ายต่อกับไฟแนนซ์ไปแล้วกันนะ
หลังจากได้รถไปเนี่ยนายคำนวณก็หายหน้าหายตาไปหลายเดือนเลยค่ะ
ประเด็นสำคัญหายหน้าไม่ว่าไม่ยอมจ่ายค่างวดเนี่ยสิ
บริษัทไฟแนนซ์เขาก็มาไล่ตามทวงหนี้
แล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีกับสามีเธอ
เธอก็เลยบอกว่าไม่ได้ละต้องติดตามหารถแล้วก็ไปเจอรถนี่แหละ
ถึงได้รีบแจ้งตำรวจให้สกัดจับกัน
โดยตำรวจได้นำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปสอบปากคำ
แล้วก็ยึดรถคันดังกล่าวเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีการติดต่อบริษัทไฟแนนซ์มาร่วมเจรจา
กว่าจะได้ข้อตกลงในการจ่ายค่างวดด้วย
แล้วก็ถึงจะสามารถส่งมอบรถคืนให้กับผู้ครอบครองที่แท้จริงได้